ยกตัวอย่างแต่ละเรื่องนะครับ

เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ

ษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตสามพรรคก้าวพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ
ท่านประธานคะ จากคำพูดของนักการเมืองท่านหนึ่ง
ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกา สองห้าหกหนึ่ง นะคะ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
ดิฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าคำว่าพวกเราของท่านนั้นหมายถึงใครบ้าง
แต่ที่ดิฉันแน่ใจก็คือว่าท่านไม่น่าจะนับรวม
หมายถึงประชาชนเป็นพวกเราด้วยแน่ใช่ไหมคะ
ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่เขียนขึ้นโดย
คณะกบฏคอสชจะมีอยู่พักพักหนึ่งค่ะ
ที่ได้เสียงในสภามาก่อนการเลือกตั้งนะคะ
เพื่อรอที่จะโหวตนายกถึงสองร้อยห้าสิบเสียง
พรรคนั้นก็คือพรรคสวค่ะ
ซึ่งสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้นก็มีที่มาจากคณะกรรมการการสรรหา
ที่ถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคอสช.
แถมสัญหาไปสัญหามานะคะท่านประธาน
ครับ จันทิชาครับ มีคนประท้วงครับ

ท่านประธานครับกิติศักดิ์รัตนวราหะ
สมาชิก วุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
สองประเด็น ต้องขอให้
ตามตามข้อ สี่สิบห้า นะครับ ต้องขอให้ผู้อภิปรายนั้นถอนครับ
ประเด็นที่หนึ่ง กบฏ คอสช.
ไม่ได้กระบดนะครับ เขาชนะ
ถ้ากบฏเนี่ยถูกประหารชีวิตไปแล้วนะ
แล้วประเด็นที่สอง บอกว่าพรรคสว ไม่มีพรรคหรอครับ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

ครับนางสาวยันทิชายันทิชาได้พูดคำว่ากบฏไหมครับ

งั้นดิฉันขอถอนคำว่ากบฏนะคะแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นใช้คำว่า
คณะยึดอำนาจคณะรัฐประหารจากประชาชนซึ่งถ้า
ซึ่งตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ค่ะ
ไม่เป็นไรครับส่วนคำว่าพัก

ต้องต้องถอนนะหนูอีกคำหนึ่งก็คือที่วุฒิสมาชิกเป็นพัก

นะคะยืนยันได้ว่าสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้น
ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่เป็นเพียงไพร่พลที่คอยรับใช้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นค่ะ วาทกรรมเผด็จการรัฐสภาที่เคยใช้กัน
ท่านประธานครับสาวยันทิชาครับ เป็นวาทกรรมจอมปลอมค่ะ เมื่อสักครู่นี้เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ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
ผมก็ห้ามไว้ หนูก็เรียกเขาว่าไพร่พลเนี่ยมันไม่ได้ครับ
ไม่ได้ถอนนะครับ ค่ะงั้นก็ขอเปลี่ยนเป็นใช้คำว่ากลุ่มคนค่ะ
ท่านประธานที่คอยรับใช้พลเอกประยุทธ์จันโอชา วาทกรรม
ท่านประธานครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ กลุ่มคนที่คอยรับใช้
เราไปใช้คำที่ดูถูกเขาไปหน่อยครับ อาจ จะไม่เหมาะนะครับ ค่ะ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตนะ ข้อ สี่สิบห้า ครับ ดูเป็นคนเก่งคนหนึ่ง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
หนูเป็นคนเก่งคนหนึ่งหนูใช้คำให้เหมาะสมดีกว่าครับ ค่ะ
ครับความหมายในการอภิปรายเราจะได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
แล้วก็คนก็จะเห็นด้วยกับเราในข้อเท็จจริงที่ผมไม่ห้ามในข้อเท็จจริง
เพราะบางเรื่องเป็นข้อที่จริงแต่เมื่อเราใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
ขอขอขออย่าใช้คำนั้นนะครับ ขอเปลี่ยนแล้วก็ถอนคำที่
ไพร่พลก็ดีคนรับใช้ก็ดีให้ถอนให้หมดครับ ได้ค่ะขอถอนคำว่าไพร่พลค่ะ
เปลี่ยนเป็นกลุ่มคนนะคะที่คอยทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
เผด็จการเผด็จการรัฐสภานะคะที่พวกท่านสวเนี่ย
ได้ชอบพูดกัน หนูประเด็จการรัฐสภาก็ไม่ได้หนู
อะไรนะคะ ครับครับไกลไปครับ เผด็จการรัฐสภาเขาไม่ได้ครับ อะไรนะคะ
เด็จการรัฐสภาเหรอคะ ก็เมื่อกี้เห็นท่านสวได้ ครับก็ก็ไม่ได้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
ถ้าเราพูดในภาพรวมไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องการ พูดในภาพรวม
ค่ะท่านประธาน แต่ว่าถ้าเรามองในแง่กลุ่มคนนะครับในแง่กลุ่มคนวุฒิเป็น
เผด็จการ รัฐสภา เนี่ยเรา ทำไม่ ได้ครับ อ๋อไม่ได้ ว่า ว่า ไม่ได้ว่าว่าวุฒิเป็นเผด็จการรัฐสภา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
การวันที่ห้ามิถุนาหกสองนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเผด็จการรัฐสภาของจริงค่ะท่านประธาน ยานัทธิชา
ขออภัยนะครับคุณวีรกรประท้วงเชิญนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานที่เคารพครับเราอยู่ในวาระของการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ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
เป็นการชวนทะเลาะชวนวิวาท
อยากให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณาด้วยครับ ไม่ทราบท่านวีรกร
คอยเตือนอยู่คอยเตือนอยู่ตลอดเวลาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
แต่ผมก็ห้ามนะ ผมก็ขอร้องที่ว่าอย่าไปเหมาเขา
อย่าไปว่าเขาก็จบแต่ว่าของคุณจันนัทธิชาเนี่ย
ถือว่าแรงหน่อยก็คอยปรามทีละคำทีละคำอยู่ครับ
ผมคิดว่าเหมาะสมสำหรับวุฒิภาวะของพวกเราที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ

ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงท่านประธานในฐานะที่ผมขอเรียกร้องให้ท่านประธานทำตัวเป็นกลางครับ
กรรมนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ

ไม่ได้กล่าวหาใครครับท่านประธาน

เพราะเดิมเนี่ยเข้าใจว่าเขาไปว่าวุฒิ

ท่านครับอีกอีกอีกกรณีหนึ่งครับท่าน
ท่านวิรากรที่ประท้วงขึ้นมาสักครู่เนี่ยนะครับ

การพูดถึงพฤติกรรมพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ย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

แต่ว่ามีสิทธิ์ที่อธิบายได้ครับ

เชิญนะครับ

แห่งความเลวร้ายค่ะท่านประธาน
ความเป็นเจ้าของประเทศของประชาชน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

อดทนที่จะฟัง
คำอภิปรายของท่านสมาชิก

ให้กับสภาแห่งนี้ได้พิจารณา

ล้อต่อเถียงเพราะเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ผมก็พยายามที่จะฟัง นะครับ ก็ขอให้อย่าพูด ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าถอนนะถอนเดี๋ยวเขาก็พูดคำใหม่อีกอะนะครับ แต่ขอร้องท่านประธาน ช่วยกำชับไม่ให้พิเสนออภิปรายใครับ ครับ นแนวทางที่ให้วุฒิสภาโดยรวมเสียหาย
ครับ มิฉะนั้นแล้วอย่างอย่างที่ท่านสมาชิกท่านพูดนะครับ
ท่านกำลังสร้างวิธีการขัดแย้งกับวุฒิสภา เพื่อให้วุฒิสภาเนี่ยไม่รับร่าง
รัฐธรรมนูลในยติที่ท่านเสนอ แล้วก็จะโยนความผิด
ทั้งทั้งที่ท่านเป็นผู้ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องเหล่านี้
ด้วยความเคารพจริงครับท่านประธานครับ ช่วยกำชับให้อภิปรายอยู่ในร่องในรอย
อยู่ในเนื้อหาสาระที่กำลังพิจารณาด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานคะดิฉันเอ่อต้องรอท่านวินิจฉัยก่อนหรือเปล่าคะ เอ่อ ต้องขออนุญาต
แนะนำนะครับว่าเราต้องพยายามหลีกเลี่ยง
การอภิปรายที่เป็นการเสียดสีถ้อยคำที่รุนแรง
เราจะรู้สึกส่วนตัวเกลียดชังยังไงก็ตามนะแต่ว่าบังเอิญว่าข้อในการประชุมเนี่ยมันมีข้อบังคับอยู่ครับ
ประธานก็จำเป็นต้องดูแลเพื่อให้เป็นไปตามนั้นที่จะต้องขอร้อง
ระมัดระวังนะครับคือใช้ถ้อยคำข้อเท็จจริง
คือพูดข้อเท็จจริงนี้ผมไม่ว่าอะไรเลยครับแต่ว่าถ้าเราไปใช้ถ้อยคำเสียดสี
ให้เกิดความรู้สึกว่าผิดข้อบังคับเนี่ยจำเป็นต้องเตือนนะครับ
เชิญต่อเลย
ขอส่งมิตรมัยตรีจิตนะคะ
ขออีกแค่หนึ่งนาทีค่ะท่านประธาน

ที่เคยเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ

ถ้าเลือกผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามา

ในวันพรุ่งนี้นะคะท่านประธาน ผมขอประท้วง

เชิญนะครับเชิญผู้ประท้วงเชิญ
ท่านประธานครับถึงแม้จะจบแล้วเนี่ยนะครับ

จบด้วยถ้อยคำที่เสียดสี

ท่านนายมตรีมาเนี่ยนะครับ

ทำให้สวเสียหายเพราะเข้าใจได้ครับ

เสียหายที่เลือกพลเอกประยุทธ์จันโอชามาเป็นนายก

ผู้อภิปรายที่คิดอย่างนั้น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

เรียนประธานนี้ครับ ถ้อยคำที่พูดเนี่ยนะครับ

ไม่ใช่ว่าจะมาเลือกนายกแต่อย่างเดียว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

เราเราก็พูดได้นะท่านเสรีครับ
พวกเราวุฒิเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้

พูดได้ครับที่เขามารับใช้ธนทรเนี่ยพูดได้ใช่ไหมครับ
ผมห้ามก็ไม่ให้ใช้คำว่ามารับใช้
พลเอกประยุทธ์แล้วถ้าเราจะไปใช้คำนั้นเราก็ทำไม่ได้ครับ
ผมก็เปลี่ยนนะจากประยุทธ์เป็นธนาธร
แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าให้สวเนี่ยนะครับ
พิจารณาเลือกนะครับว่าจะคราวหน้าเนี่ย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

ถ้าไปให้มาแข่งกับธนทรเนี่ยผมต้องเลือกพลเอกประยุทธ์ครับ

อย่าไปเอ่ยชื่อคนนอกเอาไว้ประเดี๋ยว
ขอพิปรายจบแล้วเดี๋ยวผมอนุญาตให้ชี้แจงได้ครับ

เชิญนะครับ นี้นะคะจะเป็นการโหวตแบบขานชื่อ
สิ่งที่ทุกท่านได้ทำไปในวันพรุ่งนี้นะคะ
มันก็จะถูกบันทึกคลิปวิดีโอไว้
ถ้าเกิดว่า สิ่งที่ท่านยังกระทำนะคะ
มันก็ ไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะ
มันก็จะเป็นเงามืดนะคะที่คอยติดตามพวกท่านไปตลอดนะนะคะ
แล้วก็มันจะไม่ต่างกับ คำพูดที่บอกว่า
คือทุกคนก็จะจำค่ะท่านประธานว่า

ไปก่อน หรือว่าบางคนก็จะจำว่าค่าคอมมิวนิ
ท่านประธานครับ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบนะฮะ ครับ ขอประท้วงครับ วันนี้ผมมาไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องนะครับผมว่าเป็นสอสอที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที
ท่านเสรีฮะ ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ เอาอย่างนี้ครับ
ครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวผมอธิบายผมว่าไม่รู้เรื่องทั้ง พรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่าน ประธานครับ ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ แก่ปูนนี้แล้วครับ ไปใหญ่เลย มีบิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
บิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ข้างในขอนะครับข้างในขอเอาไปข้างนอกครับ
เอาไว้ข้างนอก ข้างในนี้เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์
ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับ ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ
ท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ได้ยินครับได้ยิน ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
ประเด็นที่ท่านเสรีประท้วงนั้นยังไม่เป็นประเด็นนะครับ
เดี๋ยวผมจะชี้แจงครับเพราะผมฟังอยู่ครับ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
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคาดโทษหรือไปวิจารณ์ก็ล่วงหน้า
และไปวัดว่าถ้าเขาลงอย่างไรแล้วถือว่ารักบ้านเมืองรับไม่รับ
อันนี้เราไม่มีสิทธิ์ฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปอภิปราย
ลักษณะว่าจะต้องดูว่าวันพรุ่งนี้ลงอย่างไรแสดงความรับผิดชอบ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกับเรานี่แหละครับ
เราก็มีสิทธิ์เหมือนกับที่เขาทำเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอร้องว่า
อย่าไปกล่าวล่วงหน้าเป็นการวิจารณ์ตำหนิเขาล่วงหน้าครับ
ท่านประธานค่ะดิฉันเชิญชวนเฉยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ขอให้ ท่านสวนะคะได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ในการที่จะโหวต รับหรือไม่รับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ

เราไม่ควรที่จะไปพาดพิงเป็นการเสียดสีครับจบนะครับ

เชิญคุณเสรีมีอะไรจะชี้แจงเชิญครับอนุญาตฮะ
ครับไม่มีแล้วครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ

ว่าผมก็อาวุโสแต่ผมก็เสียใจเขาด้วยครับ
ที่บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วครับขอบพระคุณครับ

ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ถึงแม้ว่าบีดาผมจะเสียชีวิตไปแล้ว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
ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
พอแล้วครับยังไงทั้งคู่ก็ต้องไปที่นั่นแหละครับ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

ประชาชนก็จับตามองเราอยู่ครับ

ครับ ครับ ต่อไปจะ ขอบคุณครับท่านประธานครับ